ซึ่งได้เรียกความฮือหาไปทั่วโลกมาแล้วนะครับ
แต่เพิ่งจะเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมานี้เอง
เครือข่ายผู้สื่อข่าวสืบสวนสอบสวนนานาชาติ
สามารถที่จะเข้าไปถึงฐานข้อมูลได้ผ่านระบบออนไลน์ ซึ่งก็มี
ชื่อของบริษัทนอกอาณาเขต แล้วก็บุคคลที่เกี่ยวข้องกว่า สองแสน ชื่อ เพื่อหวังให้ข้อมูลนี้นะครับเป็นประโยชน์ต่อการสืบสวนต่อไป ว่ารายชื่อบริษัทเหล่านี้
มีความเกี่ยวข้องกับการเลี่ยงภาษีหรือไม่
โดยมีการปรากฏชื่อของนักแสดงชาวอังกฤษอย่าง

เปิดให้สาธารณชนสามารถเข้าถึงข้อมูลของบริษัทนอมินีนอกอนาเขต
กว่า สองแสน แห่ง และรายชื่อบุคคลที่เกี่ยวข้อง
ซึ่งเป็นข้อมูลที่รั่วไหลจากบริษัทที่ปรึกษากฎหมาย
ที่ให้บริการช่วยจัดตั้งบริษัทนอกอนาเขต
ฐานข้อมูลออนไลน์นี้เปิดให้คนทั่วไป
สามารถเข้าไปสืบค้นรายชื่อบุคคลบริษัทและที่อยู่
รวมถึงจะแสดงความเชื่อมโยงระหว่างบุคคล
กับบริษัทนอมินีนอกอนาเขตในฐานข้อมูลได้
โดยการเปิดเผยล่าสุดปรากฏชื่อบุคคลและบริษัท
ซึ่งมีที่อยู่ในประเทศไทยรวม หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสาม ชื่อ
ที่เกี่ยวข้องกับบริษัทนอมินีนอกอนาเขต
อกจากนี้ข้อมูลล่าสุดยังมีชื่อของนายเซอร์เก้ไซเตฟ
ผู้ช่วยของประธานาธิบดีเปโตรโปโรเชนโกของยูเครน
ที่มีผลประโยชน์เกี่ยวข้องกับบริษัทนอกอนาเขต
หลบเลี่ยงภาษีสำคัญของโลกด้วย
ซึ่งข้อมูลเกี่ยวกับคนสนิทอย่างนายไซเตฟ
สร้างความขายหน้าให้กับผู้นำยูเครน

ว่าต้องการผ่านกฎหมายให้ชาวยูเครนปิดบริษัทของตัวเอง

เพื่อบีบให้มีการจ่ายภาษีในยูเครนซึ่งเป็นประเทศบ้านเกิด
ขณะที่ก่อนหน้านี้นายโปโรเชนโก้ก็เคยถูกกล่าวหาว่า
ได้เปิดบริษัทนอกอนาเขตเมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อย
เพื่อหวังหลีกเลี่ยงภาษีเช่นกัน
แต่ผู้นำยูเครนยืนยันความโปร่งใส
ขณะที่อีกหนึ่งรายชื่อที่มีการเปิดเผยล่าสุด
จากฐานข้อมูลเอกสารลับปานามา คือชื่อของเอมมาวัตสัน
ซึ่งผู้จัดการส่วนตัวของวสันระบุว่า
มีการเปิดบริษัทดังกล่าวจริง แต่เป็นไปเพื่อปกป้องตัวตนและความปลอดภัยของเธอเอง
ไม่เกี่ยวข้องกับการเลี่ยงภาษี
จากบริษัทในอังกฤษต้องเปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ถือหุ้นต่อสาธารณะ
ซึ่งอาจจะกระทบต่อความปลอดภัยส่วนตัวของนักแสดงสาวได้
ไม่ได้มีการเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวหรือข้อมูลทรัพย์สินอื่น
หวังให้เกิดการติดตามสืบสวนความเชื่อมโยงเหล่านี้เพื่อตรวจสอบความโปร่งใสต่อไป
แม้ผลการสอบสวนทางกฎหมายจะยังไม่ชัดเจนว่าบุคคลที่มีชื่อในเอกสารลับปานามา
มีความผิดหรือเกี่ยวข้องกับการเลี่ยงภาษีหรือไม่
แต่ก็ยากสำหรับผู้มีชื่อในเอกสารลับดังกล่าวที่จะหลีกเลี่ยงการวิพากษ์วิจารณ์กดดันจากสังคม
ส่วนนายกรัฐมนตรีเดวิดคาเมรอนของอังกฤษก็ต้องเผชิญแรงกดดัน
ลาออกหลังพบชื่อบิดาผู้ล่วงลับของเขาในเอกสารลับปานามา
ล่าสุดนักเศรษฐศาสตร์ สามร้อย คนจาก สามสิบ ประเทศ ออกจดหมายเปิดผนึกเรียกร้องผู้นำโลก
จัดการยุติแหล่งหลบเลี่ยงภาษีที่มีอยู่ในประเทศหรือดินแดนต่างๆ
โดยชี้ว่าการมีอยู่ของแหล่งหลบเลี่ยงภาษีให้ประโยชน์เฉพาะคนรวยและบริษัทข้ามชาติ
รวมถึงยังกระตุ้นให้เกิดความไม่เท่าเทียม
ออกแถลงการระบุถึงแรงจูงใจ
ในการเปิดโปรงเป็นครั้งแรก
โดยบอกว่าปัญหาความไม่เท่าเทียมทางรายได้ที่เกิดจากการทุจริตเป็นแรงจูงใจสำคัญ
พร้อมย้ำว่าตัวเองไม่ได้เป็นสายลับขององค์กรหรือรัฐบาลใด ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี